เราไปดูที่วัดแห่งหนึ่งนะคะมีเจ้าตัวเงินตัวทองค่ะ ครับ
บุกไปที่วัด แล้วไปเฉพาะวันพระด้วย พระเขา บอก ครับอะไรฮะ
ไม่รู้อยากจะไปทำบุญหรืออยากจะไปหาอะไรกินหรือจะยังไง
แต่ว่าท้ายที่สุดนะคะทางวัดก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
มาช่วยจับไปนะคะคุณผู้ชมไปดูหน่อย
เนี่ยค่ะพยายามมากนะคะที่จะปีนบันไดไตขึ้นไปบริเวณลานหน้าสาราพระพุทธเมตตา

แล้วเขาก็ไต่ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมแบบนี้ตัวไม่เล็กเลยนะคุณผู้ชม

นี่อยู่ที่วัดพันเสด็จในตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
พอมันไต่ไปแบบนี้นะคะมันก็วนรอบอยู่บริเวณนั้นนะคะ
ไม่รู้จะไปหาเจ้าอาวาสหรือจะไปหาอะไรกินหรือจะทำอะไร
นี่สอดส่องอยู่เอ๊ะในกุฏิมีอะไรบ้างครับ

ไม่รู้ใครได้ยินหรือเปล่าแต่มีคนเห็นล่ะ
สุดท้ายก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยศิลธรรมบ้านบึงนะคะไปไล่จับ
แต่มันก็ค่อยคลานจนหนีไปทางท่อระบายน้ำได้อะค่ะ

พระครูประหลัดสัมพันธ์พิพัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพันเสด็จ
เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยมาอาศัยอยู่ในวัดหลายปีแล้วค่ะ
อาศัยหาเศษอาหารตามท่อระบายน้ำภายในวัดกินนี่แหละ
และทุกวันพระมันก็จะเข้ามาในวัดเนี่ยค่ะ
ทุกครั้งที่เข้ามาพระในวัดนี่แหละช่วยกันจับ
แต่ครั้งนี้ไม่รู้ทำไมจับไม่ได้อะค่ะ
เพราะว่ามันคงมีความเชี่ยวชาญคลานได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะ
จนท้ายที่สุดก็ต้องพึ่งเจ้าที่หน่วยกู้ภัยศรีละธรรมนี่แหละมาตามจับ
แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ ซึ่งที่ต้องบอกว่าให้เจ้าหน้าที่มาตามจับเนี่ย ครับ
เพราะว่าในวัดเนี่ยมันมีคนอยู่เยอะไง ทั้งพระทั้งคนอ่าฮะ
พระก็มาทำกิจของสงฆ์ไปคนก็มาเข้าวัดทำบุญกัน
แล้วก็ยังมีสุนัขมีไก่มีแมวอีกกลัวไงว่าจะเป็นเหยื่อของเจ้าตัวเงินตัวทอง

ค่ะยังไงก็ขอให้เขาอยู่ธรรมชาติของเขาอย่างปลอดภัยแล้วกัน